และก็ไปพบกับสองสาวผู้โชคดีที่เขาถูกรางวัลแบบสองงวดติด
เธอเดินทางไปแก้บนกับแม่ผีเสื้อสมุทรไปดูบรรยากาศที่นั่นกันค่ะ
เอาจริงนะงวดเดียวยังยากเลย

แล้วที่เนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยเล่าเรื่อยมาเลยว่ามีคนถูกรางวัลไปแก้บนกันบ่อยมากนะคะ
ไปเลยค่ะคุณการธนิตกุลพัฒรานะคะอายุสามสิบเก้าปีนะเธออาชีพค้าขาย
มาจากอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมากับเพื่อน
เดินทางมาที่อาสมฤษีเกรียงไกรพลายสยามสำนักบารมีแม่ผีเสื้อสมุทร
อยู่เลขที่แปดสิบแปดหมู่เจ็ดบ้านโปร่งพานอินตำบลดอนคาอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี

ค่ะเอาขาหมูยกขามาแล้วก็สุราอีกเก้าขวด
ผลไม้เอ่ยดอกกุหลาบสีแดงเอ่ย
เอามาแก้บนกับแม่ผีเสื้อสมุทรเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอได้โชคไปกว่าแสนบาท

ใช่หลักแสนนะคะคุณได้มาจากไหนอะก็ล้วงหายนี่ไงหายทองคำเนี่ยล้วงลูกปิงปองขึ้นมาเนี่ย
ซึ่งเพื่อนที่มาด้วยเนี่ยก็ได้รับโชคกันไปทั่วหน้าเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดคุณการธนิตพร้อมกับเพื่อนๆกลุ่มเดิมมาแก้บนอีกแล้วก็เขย่าเซียมซีอีกครั้ง
ดูกันเอาเองแล้วกันเดี๋ยวจะให้คุณการธนิษฐ์เนี่ยเธอเสี่ยงเซียมซีเขย่าเซียมซีดูนะคะ
ส่วนด้านน้องสาวของเธอเนี่ยล้วงหายลงไปเนี่ยล้วงปิงปองขึ้นมาว่าเอ๊ะได้อะไรยังไง
เสี่ยงเซียมซีกันก่อนนะแล้วคุณผู้ชมดูเองนะตั้งหน้าตั้งตาดูกันนะ
มายังมายังมาแล้วมาแล้วมาหนึ่งติ้ว ติ้วเดียวเอาติ้วเดียวเลยเหรอพี่ ติ้ว
ติ้วเดียวก็ติ้วเดียวเพราะว่าติ้วเดียวมันมี ไม่เห็น เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกแล้ว
เอาน้องสาวด้วยน้องสาวเอาเพื่อนด้วยช่วยกันเขย่าอาจจะเหมือนแบบคนละติ้วไง
เอามารวมกัน เห็นไหม ได้แล้วหลายเลขหลายติ้ว สว่างวาบ
แล้วแต่ละกันนะคะก็เนี่ยน้องสาวเธอก็ล้วงหายดูสิว่าเธอจะเสี่ยงหยิบลูกปิงปองขึ้นมาได้ไหม
เลขอะไรยังไงบ้างขึ้นอยู่กับความเชื่อและวิจารณญาณยังไงดูและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
เธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในงวดถัดไปเอาดีนะเผลอแป๊บเดียวอะ
จะสิ้นเดือนอีกแล้วอะ มันไวมากนะ เฮ้ยแผลเก่ามันยังไม่ทันหายแผลใหม่มันจะมาอีกแล้วเหรอ นั่นน่ะสิ บอกให้หยอดเบตาดีน